หมู่บ้านในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา

เขาบอกว่าเสี่ยงปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคและอุปโภคนะฮะ อ๋อ

ต่อไปนี้นะครับต้องติดตามดู

ก็ลงพื้นที่สั่งการทันทีนะครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ก็เปิดเผยถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแรง

โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้สำรวจแหล่งน้ำและปริมาณน้ำกักเก็บของแต่ละพื้นที่นะครับ

พบว่าตอนนี้มี สิบเก้า อำเภอประสบปัญหาฝนแรง
ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย
และเตรียมประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฝนแรงต่อไป
รวมทั้งได้นำเงินทดลองราชการกรณีฉุกเฉิน
มาช่วยเหลือเยียวยาด้านพืชไร่นาข้าว
ซึ่งจะสิ้นสุดระยะเวลาการช่วยเหลือในเดือนธันวาคมนี้ครับ
ส่วนการสำรองน้ำดิบกับการปลาปลาส่วนภูมิภาค
ส่วนใหญ่ยืนยันว่ามีน้ำกักเก็บไว้เพียงพอตลอดหน้าแรงนี้นะครับ
และยังพบว่าในสามเดือนข้างหน้านี้
มี สองร้อยสิบแปด หมู่บ้านที่เสี่ยงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภคนะครับ
ก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
พร้อมทั้งช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาก่อนเป็นอันดับแรกครับ
พร้อมกับติดตามสำรวจปริมาณน้ำกักเก็บควบคู่กันไป
เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำ
นอกจากนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยังเปิดเผยอีกว่า
ได้มีการบูรณาการร่วมกับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เขตห้านครราชศรีมาให้การสนับสนุนรถสูบส่งน้ำระยะไกล
กับเครื่องเป่าล้างบ่อบาดานเตรียมไว้ช่วยเหลือทันที
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร้องขอมาครับ
ส่วนภัยพิบัติหนาวทางปภก็ได้ประสาน
ขอรับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
สนับสนุนผ้าห่มกันหนาวมาเตรียมไว้จำนวน สามพัน ผืน
เพื่อกระจายช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เป้าหมาย
รวม หก อำเภอก่อนเบื้องต้นแล้วนะครับ นับเป็นการเตรียมตัวในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ รับมือ อืมครับ
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องน้ำที่จะขาดแคลนนะครับ อุปโภคบริโภคด้วยนะฮะ ครับ อ่าฮะ ใช่ครับอากาศหนาวมาก็มีเรื่องของภัยแล้งตามมาด้วยนะครับครับผม